ส่วนประเด็นเรื่องนี้นะคะก็ติดตามกันมามีรายงานข่าวเรื่องของชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมรุนแรงทั้งข่มขืนแล้วก็ทำร้ายร่างกายหมอนวดเนี่ยจนอ่วมเลยนะคะในที่สุดเนี่ย
หลังจากหลบหนีจากการก่อเหตุที่ขอนแก่นก็มาถูกจับกุมได้ที่คอนโดในย่านนานาในกรุงเทพมหานครนี้เองนะคะ
ซึ่งก็คุมตัวตอนนี้กลับไปดำเนินคดีที่ขอนแก่นซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
อันนี้เป็นช่วงเวลาตอนที่ตำรวจชุดสืบสวน
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ตำรวจภูทรภาคสี่
เขาได้นำหมายจับสารจังหวัดขอนแก่นนะคะเข้าไปจับนายโรเบิร์ตแอนดรูกอร์ดอน
อายุ สามสิบเจ็ด ปีชาวอเมริกัน ขณะที่เขาซ่อนตัวภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในซอยนานาเหนือกรุงเทพค่ะ
ซึ่งการจับกลุ่มครั้งนี้ก็เพราะว่านายโรเบิร์ตคนนี้เนี่ยไปก่อเหตุข่มขืนทำร้ายร่างกายหญิงวัย สี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นพนักงานประจำร้านนวดแผนไทยในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจนบาดเจ็บสาหัสไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
เนี่ยค่ะแล้วเราก็มีได้เห็นไปแล้วคลิปภาพขณะที่เขาก่อเหตุเนี่ยนะคะเบื้องต้นผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าได้ก่อเหตุจริงเพราะว่ามีอารมณ์ทางเพศ
ซื้อยาบ้ามาเสพหนึ่งเม็ดค่ะ ประกอบกับเป็นคนมีอารมณ์ทางเพศรุนแรงก็เลยไปร้านนวด
พอดีเลยค่ะเห็นว่าร้านนี้มีหมอนวดอยู่คนเดียวก็เลยลงมือเลย หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปตามถนนมิตรภาพ
ไปได้ประมาณสามสิบนาทีค่ะก็ไปก่ออีกเหตุหนึ่งไปต่อยปากกระทำอนาจารย์เด็กหญิงอายุสิบสองปีที่ขายน้ำผึ้งอยู่ริมถนน
ในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นจากนั้นก็หลบหนีมาที่ห้องเช่ากบดานที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ
นายโรเบิร์ตเขาบอกว่าเขาเสียใจต่อสิ่งที่เขาทำลงไปแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองถูกออกหมายจับนะคะ
จริงกระทำผิดแบบนี้ก็น่าจะเตรียมตัวเตรียมใจนะว่าต้องโดนจับนะคะ ค่ะ
ช่วงตีหนึ่งอะค่ะที่ตำรวจวันที่สามตุลาคมที่ตำรวจเขาก็เลยคุมตัวนายโรเบิร์ตมาถึงสภ.เมืองขอนแก่น
ก็คือช่วงเช้ามืดของวันนี้เพื่อจะสอบสวนดำเนินคดีความผิด
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
ข่มขืนกระทำชำราวกักขังหน่วงเหนียว ส่วนประเด็นการแจ้งข้อหาเพิ่ม
ที่ไปกระทำอนาจารย์เด็กหญิงอายุสิบสองปีตอนนี้ยังอยู่ระหว่างสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ก็อาจจะได้ข้อหาเพิ่มไปด้วย ส่วนช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาที
วันนี้ค่ะหลังจากที่พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้ต้องหาสองชั่วโมง
ก็นำตัวเข้าคุมขังในโรงพัก เบื้องต้น ที่มีการทำแผนในช่วงเที่ยงวันนี้นะคะ
ปรากฏว่าท้ายที่สุดแล้วไม่ได้ทำค่ะต้องยกเลิกไป
เพราะตัวผู้ต้องหาไม่ยินยอมบอกว่ากลัวเรื่องความปลอดภัย
วันนี้ทางพนักงานสอบสวนก็จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียด
รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดส่งฟ้องศาลฝากขังผลัดแรกพรุ่งนี้นะคะ
ความผิดเนี่ยเบื้องต้นสามข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำร้ายรับอันตรายสาหัส ข่มขืนกระทำชำราว
จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสรวมทั้งกักขังนวงเหนียวค่ะ
นอกจากนี้พนักงานสอบสวนสพบ้านไผ่เจ้าของคดีนายโรเบิร์ตที่
ก็ทำเรื่องมาว่าขออายัดตัวไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อด้วย
ผู้สื่อข่าวค่ะลงพื้นที่ไปที่ร้านนวดที่เกิดเหตุวันนี้ค่ะปรากฏว่าประตูล็อกกุญแจสนิท
มีแม่บ้านนะคะที่ ออกมายืนอยู่หน้าร้านทำความสะอาดตามปกติแล้วก็ ยังไม่มีวี่แววในเรื่องของการทำแผนหรือไม่อย่างใด
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังลูกชายคนเจ็บนะคะบอกกับผู้สื่อข่าวแค่สั้นว่า
ตอนนี้ไม่ขอพูดอะไรแล้วหลังจากนี้ให้เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายแล้วกันนะคะ